ไปกันที่จังหวัดตราดครับเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจจริง
คือกู้ภัยไปช่วยเหลือชาวบ้านคนหนึ่ง
ที่เขามาปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ
แต่ระหว่างทางที่นำส่งโรงพยาบาลเนี่ยฮะ
รถกู้ภัยเนี่ยเสียหลัก เสียหลักปั๊บไปชนเอาเสาฮะ ครับ

คุณผู้ชมพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่า
อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะฮะไปดูคลิปกันฮะ
นี่เป็นนาทีชีวิตครับขณะที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือ
ธรรมสถานตราดช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อนสองคน

หลังจากประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักตกอ่างเก็บน้ำสะสีเสียด
ในพื้นที่หมู่สามตะบนวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
ขณะนำผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายหนึ่งคนไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายนะครับ ไม่มีใครช่วยใครได้
เสียชีวิตทั้งสามคนครับทั้งกู้ภัยสองนะฮะ
แล้วก็คนที่เขาไปช่วยมาอีก
คนแรกคือนายเสกสรรศรีทาหรือว่าปังปอนอายุสิบเก้าปี
คนนี้เป็นคนขับรถที่ประสบเหตุครับ
อยู่ในสภาพหมดสติชีพจรเต้นอ่อนจึงพยายามปั๊มหัวใจ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนที่สองเป็นกู้ภัยเหมือนกันนะครับและเป็นผู้บาดเจ็บที่อยู่ด้านหลังรถ
เมื่อนำออกมาได้พบว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้ว
ก็คือนายเสกสรรสวัสดิ์ทัพหรือว่าเป๊ก
เป๊กนี่อายุสิบหกปี เป็นกู้ภัยเดียวกันเลย อายุน้อยอยู่เลยนะ
สว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
และอีกคนครับนะฮะขวามือฮะ คุณพนัทอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ท่านเป็นนิติกรสาธารณสุขจังหวัดตราด
คนที่ปั่นจักรยานแล้วได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
ที่กู้ภัยไปช่วยครับที่ช่วยจะเอาส่งโรงพยาบาล
แล้วมันมาเกิดเหตุสลดนี้ฮะลองคิดดูสิครับมันไม่น่าเกิดขึ้นเลย
ก่อนเกิดเหตุนายปังปอนกับในเป๊กกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือ

นำนายพนัทที่ได้รับบาดเจ็บขณะปั่นจักรยานออกกำลังกาย

โดยมีปังปอนเป็นคนขับเป๊กนั่งประถมพยาบาล

พอมาถึงจุดเกิดเหตุครับเป็นทางโค้งมันก็โค้งไม่ได้เยอะอะไรนะ
จู่รถเสียหลักตกข้างทางครับชนกับเสาจากนั้นไปเฉียวชนต้นไม้
แล้วพุ่งตกลงไปในอ่างเก็บน้ำ
ขณะที่ญาติของปังปอนและเป๊กเนี่ยรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
เล่าให้ฟังว่าทั้งสองคนน้องทั้งสองคนเป็นเด็กดีฮะ

ซึ่งครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และประเมินว่าสาเหตุมันไม่น่าจะเกิดจากความประมาท
หรือว่าหลับในทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้น
เพราะเขาบอกว่าตอนตีสามตีสามนี้เอง
ปังปอนกับเป๊กเนี่ยเพิ่งไปให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
จากเหตุวัยรุ่นยกพวกตีกันในงานเครื่องเสียง
ก็ยังให้ผู้สื่อให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่เลยถึงเหตุการณ์ที่วัยรุ่นมันตีกันน่ะแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในตอนเช้านี่เองฮะ ว่าเขาถามว่าน้องหลับไหมน้องไม่ได้หลับแน่
เพราะว่าน้องเพิ่งออกมาจากเหตุ
คนหลับอะคงไม่ได้หลับหรอกเพราะว่าคือ
เป็นคนนอนดึกเป็นคนนั้นอยู่แล้ว

เขาเคยเขาคอยช่วยเหลือที่บ้านทุกอย่าง
เขาก็ทำ ใช่ใช่

ใช่เขาทำงานแล้วก็เลี้ยงตัวเขาเอง

เพราะว่าเขาทำงานกู้ภัยแล้วเขาก็มีเงินเดือนอะไรอย่างนี้
ส่วนครอบครัวของพี่พนัทเนี่ยนะครับ
มารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดน้ำเชี่ยว
แล้วก็คือก็ติดใจนะ
ต้องยอมรับว่าเขาก็ยังติดใจการทำงานของกู้ภัย
แต่ก็ไม่คิดจะเอาผิดกับทางมูลนิธิ
โดยยืนยันว่าตอนนั้นพี่พนัทเนี่ยนะ
ประสบอุบัติเหตุที่ปั่นจักรยานแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ยังไม่ได้มีอาการโรคหัวใจกำเริบอะไรนะ
ครับ ลองฟังเสียงญาติดูฮะ

เพราะว่าผู้ที่ล้มเนี่ยก็กับตัวเราเองยังไม่เจอกัน
อันนี้ยังไม่ทราบข้อได้จริงนะว่ามันเกิดจากอะไร

แต่ว่าเดี๋ยว ให้ให้ตำรวจเขา ทำคดีอะไรเสร็จเลย
เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังว่ากันอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พนักงานสอบสวนสพเมืองตราดเนี่ยนะครับไม่ได้ดำเนินคดีกับบุคคลใด
นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตไม่ติดใจเอาความ
แต่เจ้าหน้าที่ยังไงซะก็ตามนะครับจะต้องตรวจสอบว่า
เหตุนี้มันเกิดจากคนขับหรือว่าเป็นสภาพของรถยนต์